ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ พ่อมีอาชีพขับไรเดอร์นะฮะ
เสียชีวิตภายในบ้านเนี่ยห้าวันแล้ว
แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยมีเพียงแค่ลูกสาวอายุประมาณสักหกขวบเนี่ยอยู่กับพ่อ
ลูกไม่รู้นะครับว่าที่พ่อนอนคว่ำหน้าอยู่นั่น
คือพ่อตายเพราะว่าเด็กยังไม่ค่อยรู้ประสีภาษาครับ
สุดท้ายเนี่ยมีคนเอะใจทำไมกลิ่นเหม็นลอยโชยออกมาจากในบ้าน
แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ยนะฮะภาพที่เห็นนี้น่าหดหู่ใจมาก
ประโยคคำพูดของลูกสาวบ้านนี้ก็คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อเป็นอะไร
แค่แปลกใจว่าทำไมพ่อฉีดน้ำหอมกลิ่นแรงจัง

ตายห้าวันสภาพศพเริ่มเปลี่ยนกลิ่นเริ่มแรงนะครับ
ตำรวจสภสันกำแพงที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังนี้หลังรับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลแม่ปูคาอำเภอสันกำแพง
เมื่อวานนี้ครับพบศพนายอภิชาติหรือว่าในบอลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
มีอาชีพเป็นรายเดอร์ส่งของ
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำสวมเสื้อยืดสีดำ
นอนคว่ำหน้ากับพื้นบ้านใต้โต๊ะนั่งเล่นนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายด้วยนะครับ
คาดว่าตายมาแล้วประมาณ ห้า วัน เพราะว่าสภาพศพเริ่มเปลี่ยนครับ
แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็น ที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านของผู้ตาย ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
ช่วงเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
จะเห็นว่าตอนนั้นผู้ตายนั่งอยู่ที่โซฟากับลูกสาว
ลูกสาวอายุหกขวบนะครับคือก่อนที่จะพาลูกไปส่งที่โรงเรียนนะฮะ
ก็นั่งกดมือถือลูกก็นั่งอยู่ข้างครับ
ยังดูปกติ จากนั้นครับ ผู้ตายไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วเวลาประมาณแปดโมงก็กลับมานั่งที่เดิม
ตอนนี้จะนั่งอยู่คนเดียวแล้ว ไม่มีอาการผิดปกติใด ค่ะ
แล้วก็ลุกออกไปพ้นจากมุมกล้อง
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับ เวลาผ่านไปผู้ตายเนี่ย
เขาไม่ได้ใส่เสื้อและกลับมานั่งที่โซฟานี่ฮะภาพจังหวะนี้นะ
เป็นช่วงเช้าของ ยี่สิบแปด สิงหา ทุกอย่างก็ยังดูเหมือนเดิม
ยังดูเหมือนปกติเลยครับ เริ่มจะมีอาการหาวเมื่อกี้สังเกตเห็นนะฮะ เนี่ยครับ ค่ะ
นี่ก็หาวรอบที่สองแล้ว เริ่มหาวนะ
แล้วหลังจากเวลานี้ไปเนี่ย ไม่มีใครคิดว่า
นี่คือภาพช่วงวินาทีสุดท้ายของคุณบอล เวลาสองทุ่มสามสิบเก้านาทีครับ
ใส่ชุดนอนนั่งที่โซฟาตัวเดิม และเริ่มมีอาการไอเหนื่อยหอบ
นี่ฮะเหมือนรู้สึกว่าไม่มีแรงอะเห็นไหม เมื่อกี้ตอนจะลงนั่งคือเหมือนดูเซเซ
แล้วก็ต้องพยุงตัวลงไปกว่าจะนั่งได้และนี่ลักษณะเหมือนเหมือนเจ็บหรืออะไรสักอย่างเลยค่ะ
มีหลีตาข้างขวาเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะมีแรงเมื่อกี้มือต้องประคอง
เห็นไหมฮะเวลาจะลุกทีเนี่ยจังหวะนี้ ใส่ชุดนอนนั่งที่โซฟาเริ่มมีอาการไอเหนื่อยหอบ
และค่อยๆทิ้งตัวลงฮะเหมือนจะคุกเข่าคลานอะ มีอาการคล้ายคนหายใจ ค่ะ
ไม่ออกแน่นหน้าอกพยายามจะลุกแต่ลุกไม่ไหวซุดตัวลงนั่ง
ครับ ได้ยินเสียงไอนะคะ มีเสียงไอและหายใจแรงขึ้น
หลังจากนั้น ล้มตัวลงนอนแล้วก็เสียชีวิตตรงจุดที่พบศพครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เบื้องต้นทราบว่า นายอภิชาติหรือว่า
ในบอลเนี่ยนะฮะผู้ตายอยู่กับลูกสาวอายุหกขวบแค่สองคน
ส่วนเมียเนี่ยเลิกรากันไปแล้ว ซึ่งภาพหลักฐานวงจรปิดนี้นะครับ
เมียของผู้ตายอนุญาตให้ทางไทยรัฐทีวีเนี่ย ได้นำมาเผยแพร่ได้ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเรามีอาการป่วยไข้ไม่สบาย
ถ้ามีประวัติการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ต้องสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ถ้าหากมีสัญญาณบอกเหตุใดๆ ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ อืม
ส่งรักษาตรวจโดยเร็ว ช่วงสายที่ผ่านมาครับ
อดีตเมียของผู้ตายพร้อมทั้งลูกสาวก็มาเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน
ลูกสาวจะไปอยู่กับแม่นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยไม่รู้นะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิต
ลูกสาวยังพูดอยู่เลยว่าแปลกจังทำไมพ่อฉีดน้ำหอมกลิ่นแรงจังเลย
แล้วหนูไปปลุกพ่อพ่อก็ไม่ตื่น หนูคิดว่าพ่อเขานอนอยู่
ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กอายุเพียงแค่หกขวบนะฮะ ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ
เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโครงการบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างค่ะ
เพื่อนบ้านตรงข้ามก็บอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสองคนพ่อลูก
โมงเช้าเนี่ยก็จะเห็นคุณบอลไปส่งลูกสาววัยหกขวบที่โรงเรียนทุกวัน
ทุกครั้งเวลาเจอคุณบอลเนี่ยคุณบอลเป็นคนน่ารักค่ะ
อัธยาศัยดียิ้มแย้มตลอดเวลาทักทาย
แต่ที่ผิดสังเกตคือเอ๊ะ เห็นไฟเนี่ยเปิดไว้ตลอดเวลาเลย
แต่ก็ยังเห็นว่าลูกสาวก็ยังเดินเข้าเดินออกมีการไปเจอชาวบงชาวบ้านบ้าง
ก็เลยคิดว่าเออก็คงอาจจะ ทำอะไรดูหนังหรืออะไรกันอยู่ก็เลยไม่ได้ปิดไฟ
ผมไม่ได้ยินเพราะว่าช่วงเช้าผมก็ทำงานกว่าผมจะเลิกงานก็ค่ำแล้วครับ
ถ้าเกิดผมไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเขาก็เปิดไฟไว้อะไรก็ดูเหมือนปกติครับ
ก็นานทีเจอก็ยิ้มก็คุยกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ทีมข่าวเนี่ยได้ข้อมูลมานะคะว่าเมื่อวานประมาณสักบ่ายสามโมง
ลูกสาววัยหกขวบอะค่ะน้องเนี่ยเดินไปบ้านเพื่อนบ้านคือคุณอภิชาติ
ที่อยู่ถัดจากบ้านตัวเองไม่ไกลนัก ไปขอข้าวกินค่ะ ครับ
เนี่ยตัวน้อยเลยเดินฮิ้วตุ๊กตามาด้วยเห็นไหมคะ
เดินมาบ้านเพื่อนบ้านมาขอข้าวกิน สะพายกระเป๋า ใส่หมวก
ถือผ้านะคะแล้วก็ตุ๊กตา บอกขอข้าวกินหน่อยหนูหิวข้าว
คุณอภิชาติบอกก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะลูกบ้านไหนเนี่ย
จากนั้นคุณแม่ก็เลยพาน้องไปร้านขายกับข้าวหน้าวัดภูคาเหนือ
ซึ่งอยู่ปากซอยเพราะน้องบอกน้องหิวข้าวมาก ครับ
น้องก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณแม่ออกไปนี่ค่ะ
ก็คงจะหิวมาก เพราะว่าต้องนอนเฝ้าศพพ่อมาถึง ห้า วันโดยที่ไม่รู้ว่าพ่อตายใช่ไหม?
แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรเลยเพราะว่าปลุกเท่าไหร่พ่อไม่ตื่นไงคะ
กล้องวงจรปิดที่ร้านกับข้าวก็จะเห็นนะคะว่า
แซมหรือว่าคุณแม่ของคุณอภิชาติเนี่ยพาน้องซื้อข้าวต้มกับขนมไปกิน
ตอนนั้นที่แม่ค้าเห็นแม่ค้าจำได้เพราะว่าเห็นมากับคุณบอล

แต่แม่ค้าก็ยังทักนะว่าเอ๊ะ

ปกติจะดูร่าเริงแข็งแรงอะ
พอกินข้าวเสร็จก็เลยถามน้องว่าเอ้า
บ้านอยู่ไหน พ่อไปไหนล่ะ

หนูเข้าบ้านไม่ได้พ่อล็อกบ้าน
ปลุกพ่อพ่อก็ไม่ตื่น
ผู้ใหญ่ฟังแล้วเอกใจไหม

มันได้กลิ่นตุกลิ่นเหม็น

ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านน้อง

กลิ่นมันลอยโชยออกมาถึงนอกบ้านเลยค่ะ

อุ้ย พ่อน้องอะ

เลยรีบไปแจ้งผู้นำชุมชนค่ะ
เดินมาขอกินข้าวครับ
บอกว่าหนูอยากหนูหิวข้าว

ครับผมก็ถามเขาเขางงหมดแล้วครับเขาเหมือน พูดไม่เป็นแล้วครับ

ถามว่าพ่อไปไหนบ้าง ครับครับ
ไปไหนเขาก็บอกว่าพ่อนอนหลับ ปลุกแล้วก็ไม่ตื่น
อย่างที่บอกนะครับว่าน้องเนี่ยอยู่กับศพพ่อนอนเฝ้าศพพ่อมานานถึงห้าวันนะ
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคมช่วงประมาณสักสองทุ่มกว่า
ที่เราได้ภาพวงจรปิดภายในบ้านที่เมียของผู้ตายอนุญาตให้เรานำมาเผยแพร่ได้
เพื่อจะได้เป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าหากว่าใครป่วยไข้อยู่นั้น
ถ้ามีอาการแปลกแล้วต้องรีบแจ้งรีบบอก
คนในครอบครัวคนใกล้ชิดทันทีเผื่อจะช่วยเหลือได้ทัน
และถ้าหากว่าย้อนไปอีกหนึ่งวันก่อนหน้านี้ครับ
สิงหาคมครับช่วงประมาณสี่โมงเย็น
วงจรปิดที่ตลาดตอนนั้นเนี่ย ผู้ตายก็คือคุณบอลมากับลูกสาว

ที่คุณป้าพาน้องมาทานข้าว หลังจากที่เริ่มรู้สึกแปลก
เอ๊ะทำไมเด็กมีกลิ่นตุๆแล้ว ทำไมเข้าบ้านไม่ได้ ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาเนี่ยคุณบอลมากับลูกสาวมาซื้อขนมซื้อกับข้าว
และจะเป็นภาพชินตาของชาวบ้านครับ
ทุกเช้าทุกเย็นพ่อลูกจะมาด้วยกันแบบนี้
แม่ค้าที่ตลาดก็จะเห็นภาพแบบนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน

สิงหาคมครับเข้าสู่วันจันทร์
โมงสี่สิบนาทีคุณบอลแวะซื้อกับข้าวที่ร้านป้าแก้ว
ก็คาดว่าเป็นจังหวะที่ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนเสร็จแล้ว
แล้วขากลับแวะซื้อกับข้าว
และนี่คือภาพสุดท้ายที่คุณบอลได้มีโอกาสมาเดินที่ตลาดที่คุ้นเคย
ช่วง สองสาม วันหลังจากนั้นคุณบอลก็หายไปจากตลาดแห่งนี้

ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคุณยุ้ยครับ

จากลูกสาวอะฮะลูกสาวอายุหกขวบอะ
บอกว่าไปโรงเรียนวันสุดท้ายก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
จากนั้นตั้งแต่วันพุธที่ สามสิบ สิงหาจนถึงบ่ายสอง
ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่สองกันยายนเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ไปโรงเรียน
กินน้ำกินขนมภายในบ้านประทังชีวิต
และอยู่กับศพพ่อเป็นระยะเวลาถึงห้าวันด้วยกัน
กระทั่งช่วงบ่ายสามโมงวันที่สองกันยาครับของกินในบ้านหมด
น้องก็เลยตัดสินใจปีนหน้าต่างออกไปแล้วเดินไปหาบ้านใกล้เรือนเคียงบอกว่าหนูหิวข้าวปลุกพ่อไม่ตื่น
จากนั้นคนแถวบ้านก็เลยเริ่มเอะใจแล้วพอมาดูก็ได้กลิ่นศพ
แล้วก็ชะโงกหน้าไปดูก็เห็นศพพ่อภายในบ้าน
บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ มีกระจกปิดมิดทั้งหลังนะฮะสไตล์โมเดิร์น
ถ้าหากว่าไม่มีการเปิดหน้าต่างและประตูรั้วออกมาเนี่ยจะทำให้คนข้างนอกไม่ได้กลิ่นศพที่อยู่ภายในบ้าน
คนรอบข้างก็เลยไม่มีใครเอะใจเลยเพราะว่า ระยะเวลาก่อนหน้านั้นปิดบ้านมิดชิด
จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาปีนบ้านออกมาเพื่อมาขอข้าวชาวบ้านกิน
เป็นภาพความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูก แม้จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่ก็ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีครับ
มีแฮชแท็กว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวแฮชแท็กพ่อลูกรักกันตลอดไป
กรกฎาคมครับผู้ตายโพสต์รูปคู่กับลูกสาวเมื่อตอนสมัยยังเล็กๆแล้วบอกว่าป๊าป๊าบอลรัก ลูกสาว
สิงหาคมโพสต์รูปคู่กับลูกสาวแล้วบอกว่าพ่อลูกรักกันตลอดไป
พาลูกสาวไปเที่ยวเล่นบ้านลม นี่นะฮะ เป็นภาพ ความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกครับ
นอกจากนี้ ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารบางครั้งพาลูกสาวนั่งหน้ารถไปด้วยกันใส่หมวกกันน็อกไปทำงานด้วยกันทั้งคู่พ่อลูกแบบนี้ครับ
รอยยิ้มของลูกสาวนั้นยังคงเป็นรอยยิ้มที่สร้างความอบอุ่นและประทับใจให้กับทุกคนที่พบเห็น ใน ติ๊กต็อก ถ่ายคลิปคู่กับลูกสาวครับ
วันสิ้นปีปีที่แล้ว พ่อบอลเนี่ยอัดคลิป แล้วพ่อก็บอกว่า อยู่ด้วยกันทุกปีนะลูกนะ รอยยิ้มของพ่อบอลเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และลูกสาวก็เต้นอยู่ข้างหลังครับ
สัญญาที่พ่อให้ไว้กับลูกเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกห้า สุดท้ายพ่อบอลมาด่วนจากไปอย่างกระทันหัน มีความน่ารักความผูกพันของพ่อลูกคู่นี้อีกหลายคลิปนะครับเนี่ยครับ
อย่างเช่นคลิปนี้ที่ลูกสาวช่วยหวีผมให้กับคุณพ่อ คุณพ่อบรรจงตัดเล็บ ใช้ไดร์เป่าผมให้กับลูกสาว เพราะว่าผมกำลังยาววัยกำลังโตครับ
พ่อเนี่ยพยายามสอนให้ลูกสาวนั้นดูแลความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้านรู้ความเป็นระบบระเบียบ คลิปที่หลายคนบอกว่า ได้เห็นแล้วน้ำตา ไหลก็ คือคลิป ที่ พ่อ สัญญากับ ลูกสาว ครับ อายุหกขวบเองนะบอกว่าป๊าป๊าห้ามขี่ล้อ นอกบ้าน นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ น้องมอเตอร์ไซค์หนูหนู ก็ สั่งสาร ป๊าป๊าด้วยนะคะจ้าค่ะ
ป๊าสัญญาลูกป๊าป๊าสัญญาจะไม่ดื่มเหล้านอกบ้านจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุรถล้มเพราะว่าคุณบอลเนี่ยเคยรถล้มมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาสัญญากับลูกสาวลูกสาวเองก็บอกกับพ่อด้วยความเป็นห่วงในวัยของเขาเพียง๖ขวบอะครับคิดยังไงห่วงยังไงรักยังไงก็พูดออกไปแบบนั้นครับ
ญาลูก ค่ะ ป๊าป๊าห้ามกิน เหล้านอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มมอเตอร์ไซค์หนูหนูก็สั่นสั่นป๊าป๊าด้วยนะคะ จ้า ป๊าป๊าสัญญาลูก ค่ะ ค่ะ
ศพของคุณบอลนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่อยู่ระหว่างการติดต่อประสานญาติและครอบครัว แต่เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นคือยังไม่ได้มีญาติติดต่อประสานมาเลยนะครับ และพ่อแม่ของคุณบอลก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย ภูมิลำเนาพื้นเพเป็นคนภูเก็ต ขณะที่อดีตภรรยาของคุณบอลนั้นก็อยู่
ระหว่างตัดสินใจว่า จะนำศพไปไว้ที่ไหนอย่างไร ดำเนินการอย่างไรต่อไป ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะฮะ ค่ะ